นายกนะครับศึกสายเลือดหรือยังไรครับท่านผู้ชมครับ
พี่ชายเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน ได้ส่งลูกสาวของตัวเองลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะแต่ไปแพ้ให้กับน้องชายตัวเองที่ลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน
อืมอ่านี่ฮะพี่ชายไม่พอใจขี่จักรยานยนต์ไปหาเรื่องน้องชายนะฮะ
โชว์ปืนขู่เลยนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

นี่ฮะท่านผู้ชมครับกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านโชว์หวยแห่งหนึ่งนะฮะ

ริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ผู้ชายเสื้อสีแดงเนี่ยที่ขี่จักรยานยนต์มาจอดเนี่ย
ปรีมาหากลุ่มคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถามประมาณว่าสะใจไหม
ข่มขู่ประมาณว่าถ้าออกมาก้าวเดียวนะเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลย
แล้วดึงเสื้อขึ้นมา เพื่อให้เห็นว่ามีปืนเนี่ยเหน็บอยู่ที่เอว
ค่ะอ่านี่นะฮะ
เห็นไหมนี่ปืนบอกอย่าเดินออกมานะเดินมาก้าวเดียวจะยิงให้ตาย
คือทางฝั่งของคนที่เขานั่งอยู่เขาก็ถามสะใจเรื่องอะไร
เพราะผู้ชายเสื้อแดงเดินมาถามเนี่ยบอกสะใจแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นทางนายประนอมบุตรแสงอายุห้าสิบเจ็ดกับจ่าสิบเอกประเสริฐบุตรแสงอายุ
อันนี้เขาเป็นพี่น้องกันสองคนเขานั่งสังสรรค์กับญาติญาติอยู่ที่ร้านโชว์หวยตรงนี้นะฮะ
ที่หมู่สิบเอ็ดตะมนต์สาลิกาแล้วคนที่ขี่จักรยานยนต์เสื้อสีแดงเนี่ย
ขี่รถเข้ามาเนี่ยชื่อนายชำนาญบุตรแสงเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เป็นลูกพี่ลูกน้อง กับทางนายประนอมกับจ่าสิบเอกประเสริฐ
ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็มาพูดประมาณว่าสะใจแล้วใช่ไหม
ถ้าออกมาก้าวเดียวจะยิงให้ตายแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นฮะ
ถลกเสื้อโชว์ปืนที่เหน็บอยู่ที่เอว
โชคดีไม่มีอะไรรุนแรงกว่านี้นะครับเพราะว่านายชำนาญก็ ขี่จักรยานยนต์ออกไป
แต่คนที่เขานั่งกันอยู่แล้วเขาเจอเหตุการณ์นี้เขาบอกโอ้โหไม่ไหว อย่างนี้เนี่ยมัน
ขู่มันหวาดระแวงกันไปหมดอย่างเงี้ยฮะก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองนครนายกนะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือนางสาวพันประพาบุตรแสงอายุสามสิบสามปี
นี่เขาก็เครือญาติกันหมดนี่แหละนามสกุลเดียวกันหมดเลย เห็นไหม
บอกว่าอย่างนี้ฮะ เมื่อวันก่อนเกิดเหตุ
มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลสาลิกา
นายชำนาญนะ เสื้อสีแดงเนี่ย มีศักดิ์เป็นอาของเธอ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านคราวนี้เขาไม่ได้ลง
เขาให้ลูกสาวเขาเนี่ยลงสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ส่วนในวงที่อยู่กันเนี่ยมีอาของเธออีกคนนึง
ชื่อประนอมนะลงสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านด้วย
วันเกิดเหตุนั่นคือวันนับคะแนน
ผลออกมาเนี่ยอาประนอมเนี่ยชนะการเลือกตั้ง
ก็ชนะลูกสาวของอาชำนาญนั่นแหละนี่เธอเล่าให้ฟังนะฮะ
ทางชำนาญเขาก็เลยไม่พอใจที่ลูกสาวเขาแพ้เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ก็แพ้ให้กับญาติพี่น้องตัวเองนี่แหละนี่นะฮะ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์มาหาตรงจุดตรงนั้นเธอบอกเป็นบ้าน
เป็นที่บ้านและเป็นร้านโชว์หวยด้วยเหมือนกับอาจจะแค้นใจ
มาถึงเนี่ยมาถึงกลางวงของญาติพี่น้องก็ตะโกนบอกสะใจกันหรือยัง
สะใจแล้วใช่ไหมแล้วก็บอกอย่าออกมานะ
เดี๋ยวถ้าเดินออกมาเนี่ยจะยิง ถลกเสื้อขึ้นมาโชว์ปืน
แล้วพูดขู่ประมาณว่าได้ออกข่าวหน้าหนึ่งแน่
แล้วเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีหายไป
ดีอะค่ะ ก็จะมี อาหนูอะค่ะ ผู้ใหญ่นานอะ อดีตผู้ใหญ่อะค่ะ
แหละเข้ามาโดยที่หนูเห็นเลยเนี่ยจากที่หนูเห็นเลยเนี่ย
เป็นอาวุธปืนเหน็บมาทางข้างหน้าค่ะข้างหน้าตรงนี้เลย
แล้วก็ยืนข้างหน้าเหมือนกับชั้นคิดเดินเข้ามาเลยค่ะ
ถามว่ามึงสะใจแล้วยังมึงสะใจไหม
หนูก็เลยถามว่าสะใจเรื่องอะไรอาสะใจเรื่องอะไร
กูถามมึงว่ามึงสะใจไหม แล้วหนูได้ยินว่า
ก็บอกหนูก็คือตอนนั้นพอหนูเห็นไปเห็นปืนที่อยู่ข้างหน้า
แล้วภรรยาเขาขี่เข้ามาหนูก็เลยบอกว่าเขาถามเรื่องกระติกหนูเห็นท่าไม่ดีหนูก็เลยพูดไปว่ากระติกน้ำอยู่ร้านน้าเหน่งเพราะเขาถามเรื่องกระติกน้ำหนูกระติกน้ำอยู่ร้านน้าเหน่งเพราะความที่เรากลัว
จะเกิดความรุนแรงเพราะเด็กน้อยนั่งอยู่กันเยอะเลยค่ะ อ่าเขาก็เลยเบี่ยงเบนความสนใจไปก่อนนะฮะสุดท้ายก็โชคดีไม่มีอะไรรุนแรงนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ หมู่สิบเอ็ดตำบลสาลิกาอำเภอเมือง
นครนายกนี่ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุเลยเห็นไหมฮะลานข้างล่างตรงนี้เนี่ยที่เขาตั้งวงกันอยู่อะ ล้อมวงกินคงกินข้าวกันอยู่ ได้
คุยกับ นายประนอมนะฮะเป็นว่าที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่๑๑
ที่เพิ่งชนะการเลือกตั้ง บอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่เขาชนะเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ
วันเกิดเหตุคือวันนับคะแนนวันตัดสินผลเลยนะ
นายชำนาญเนี่ยเป็นพี่ชายเขาเป็นพี่ชายของป้านอม
ส่งลูกสาวลงเลือกผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าหลานสาวเนี่ยแพ้คุณประนอมเขานะ
เลือกตั้งเสร็จเนี่ยความจริงคุณประนอมบอกความจริงมันก็จบก็ควรจบ
แต่เลือกตั้งเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่จบมาขู่กันแบบนี้
ทำแบบนี้ได้ยังไงในวงเนี่ยที่นั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ย
ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเยอะแยะไปหมดเกิดยิงขึ้นมาจริงมีคนเจ็บคนตายขึ้นมาทำยังไง
ทีเนี่ยก็ถูกกันดีก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ
ผมก็ไปขอพูดขอว่าเออ
แต่ได้รับคำตอบจากว่าเอาแล้วใครจะไปเลือกมึงว่างั้น

จากนั้นมาก็มีเหตุกันมาตลอดนะครับ

ว่าทุกคนก็ไม่ได้ไปขอข้าวใครกินอยู่แล้วครับ
ผมก็ถ้าหากจะ

แต่ในส่วนที่มันเห็นเนี่ย
มันเป็นภาพที่สะเทือนใจผมมาก

เราก็อยากจะฟังอีกฝั่งนึงนะ
ว่าเออมันมีสาเหตุจากอะไรนะ

ลูกสาวแพ้เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านให้กับ

หรือถ้าแพ้ให้กับคนอื่นจะทำยังไงเนี่ย

คุณจ๋าแจ่มสีก็ไปบ้านของ

อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรฮะ ค่ะ

เจออดีตผู้ใหญ่ชำนาญ

ถ้าเกิดอดีตผู้ใหญ่อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
ก็บอกได้นะครับ เผื่อ ค่ะ

ความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องนี้หรืออะไร

ปืนจริงปืนปลอมอะไรยังไงนะใช่ไหม
ขณะเดียวกันเนี่ยทางที่บ้านของ

ก็อาจจะต้องรอไปพูดคุยกับ

ใครได้ตำแหน่งก็น่าจะยินดีให้กันละกัน